เอาละค่ะมาดูเรื่องของค่าครองชีพกันบ้างหลัง
หลายคนก็บ่นนะว่าค่าครองชีพแพงขึ้นหรือเปล่า

เพื่อเป็นการช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพให้กับผู้บริโภค
แล้วก็กระตุ้นกำลังซื้อที่จะให้กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่ง
กระหน่ำลดสถานกรุงกันไปเลยนะคะ
เขานำสินค้ากว่า หนึ่ง ล้านรายการมาให้เลือกซื้อ
แน่นอนราคาประหยัดด้วยไปดูกันเลยค่ะ
แฟชั่นเครื่องประดับเครื่องสำอาง

ยกขบวนมาลดกระหน่ำในราคาต่ำกว่าทุน

ในงานมหากรรมรถทะลุพิกัดกระหน่ำรถสถานกรุง
ที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบห้า

ในการจับจ่ายสินค้าอุปโภคบริโภค
ที่ต้องการซื้อสินค้าคุณภาพในราคาถูก
สำหรับงานมหากรรมรถทะลุพิกัดนะคะ
จริงต้องเรียนว่าเราตั้งใจที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้านะคะ
แล้วก็ จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ก็เหมาะกับทางในส่วนของลูกค้า
ที่ต้องการสินค้าราคาพิเศษมากนะคะ

เราก็จะจัดสินค้าเป็นล้านชิ้นเลยค่ะ
สามารถซื้อสินค้าบริโภคหลังหกโมงเย็นได้
ในราคาพิเศษเพียงสิบบาท
ได้แก่ข้าวสารไข่ไก่น้ำมันถั่วเหลืองและกระดาษทิชชู่
ซึ่งถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิก
ไฮไลท์ในงานที่ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค
ตลอด ห้า วันของการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ผู้จัดงานคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานราว สองแสน คนต่อวัน
ฮ ห้าถึงฮแปด เวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
และวันเสาร์อาทิตย์เปิด สิบโมงครึ่งถึง สี่ทุ่มค่ะ